คุณผู้ชมลูกต้องอยู่กับแม่ลูกต้องอยู่คู่กัน
แต่เหตุการณ์นี้ลูกไม่อยู่กับแม่ค่ะ
หลุดจากแม่แล้วมันเป็นแบบนี้เลยค่ะครับ

หลุดจากจากตัวตัวแม่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวตัวแม่กำลังจะมาเจาะ
นี่ครับตัวแม่มาแล้ว

แม่อยู่ไหนลูกอยู่นี่

คุณผู้ชมพอเราภาคแล้วฟังเสียงภาคเขาก็ว่าตลกดี

ใช่ค่ะแล้วมันก็มีความสูญเสียสิเพราะว่าลูก
พอมันหลุดมาจากแม่แล้วมันพุ่งชนบ้านคน

ลูกไม่รักดี ไม่รู้แต่อันนี้ให้คุณผู้ชมดู
ลูกแม่ที่เราคุยกันหมายถึงตัวพ่วง

คุณขนดินขนไม้มามันหนักอยู่นะคะ

กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้เลยค่ะ

จุดตรงนี้อยู่ริมถนนสายสุขุมวิทย์ช่วงยูเทิร์นท่าม่วงนะคะ
ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีค่ะ
แล้วที่มันพุ่งเข้าชนบ้านคนบ้านคนก็เสียหายสิ
อกจากนี้นะอย่างอื่นที่เสียหายมีอะไรอีกอะ
รถหกล้อบรรทุกน้ำรถกระบะมอเตอร์ไซค์ต้นทุเรียนที่ขายอยู่หน้าบ้าน
เขาขายต้นละร้อยอยู่ห้าร้อยต้นคิดดู
โอ้โห บวกลบคูณหารกดเครื่องคิดเลขดูความเสียหายไม่ต่ำกว่าห้าแสนนี่
สภาพแบบนี้เลยค่ะแต่ไม่มีคนเจ็บนะ
คนขับรถบรรทุกเนี่ยคือนายธารชัยปิ่นเล่
เอาไม้ยางมาจากจังหวัดตราดกำลังจะไปส่งที่ระยองไง
แต่ว่าตัวลูกพ่วงไม่รักดีหลุดจากตัวแม่
ผมบังคับแล้วคุมยังไงแตะเบร
แตะเบรกแตะเบรกทำให้ความเร็วมันลดลง
บีบแต่ปีนปีนปีนบอกให้รถคันข้างหน้าเนี่ยเขาได้ยิน
แล้วเนี่ยก็เร่งเครื่องแซงหนีขึ้นไปได้
ไม่เกิดอุบัติเหตุกับเพื่อนร่วมทางนะคะ
เหรอตอนนั้นเรามาวิ่งมาเร็วเลยเหรอครับ แล้วทำไมมันแซงทำไมมันแซง ไม่เร็วครับ
มันจะชนรถยนต์คันหนึ่งที่อยู่หน้าผมแล้วผมบีบแต่บอกเขา
เราบีบแต่เตือนเขาก่อนครับอ๋อแล้วรถคันนั้นเขาหลบไปใช่ไหม
ครับเขาก็เหยียบแซงขึ้นหน้าไปมันตอนแรกมันจะชนโตเขาแล้ว อ๋อครับ เออมันหลุดได้
ไงไม่รู้พี่ เนี่ยสลักตัวเนี้ยครับเวลาช่วงกระแทกครับ ครับ อ๋อมันกระแทกกระแทกมันก็หลุดได้ นี่แหละคุณธารชัยนะ

เขารู้ว่าไงลูกผมมันไปแล้ว

คันอื่นเขารู้แบบนี้ไงก็เร่งเครื่องแซงไปเลยไม่โดนลูกพ่วงเนี่ยมันพุ่งชนคุณผู้ชม
ทีนี้เจ้าของบ้านหลังนี้คุณสุภวัฒน์บอกว่าโอ๊ยตอนนั้นผมกับเมียเนี่ยนะกินข้าวอยู่ในบ้าน
แต่เห็นกล้องวงจรปิดตลอดเลยมาแล้วที่รักมาแล้วมาแล้วโครม
ชนเลยค่ะแล้วโอ้โหจังหวะนั้นน่ะคิดอยู่แล้วถ้าเกิดว่าตัว
เขากับภรรยาไม่ลุกออกมาจากโต๊ะกินข้าวนะลูกพ่วงหลุดเข้ามาเนี่ยต้องชนเขาแน่ๆเลยแต่ท้ายที่สุดลุกออกมาได้ก่อนตัวเขาแล้วก็ภรรยาเขาก็ปลอดภัยค่ะเขาบอกว่าผมไม่โกรธหรอกคนขับรถบรรทุกอะผมเข้าใจว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
แต่โอ้โห ดูสภาพกระบะข้างหน้าที่โดนลูกพ่วงอัดกระแทกไป
รวมถึงเนี่ยคุณผู้ชมรถหกล้อบรรทุกน้ำก็อยู่ในสภาพแบบนี้ค่ะ

และเดี๋ยวต้องแจ้งข้อกล่าวหากับคนขับรถบรรทุกต่อไปด้วยนะคะ ครับ